ษณะคล้ายกันความรุนแรงในครอบครัวค่ะ
ลูกเขยก่อเหตุยิงแม่ยายนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัส
คือก่อนหน้านี้เนี่ยลูกเขยรายนี้เขาเป็นสามีของของลูกลูกสาวใช่ไหม
ทีนี้เขาเลิกลากันเพราะฝ่ายผู้หญิงไปจับได้
ว่าผู้ชายไปมีกิ๊กอยู่ทางใต้ก็เลยขอเลิก
แต่ผู้ชายเนี่ยไม่ยอมเลิกค่ะก็เลยสุดท้ายมาก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
บอกว่าผมเป็นคนดีแต่หลังจากนี้ผมจะเป็นผู้ร้าย

เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพหันคาจังหวัดชายนาฏไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
มีคนยิงกันแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัส
จุดเกิดเหตุก็คือจุดนี้แหละค่ะ
บริเวณร้านขายก๋วยเตี๋ยวใกล้กับวัดประชุมธรรม
หรือว่าวัดทัพนาในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบ้านเชี่ยน
อำเภอหันคาจังหวัดชายนาฏ
ที่เกิดเหตุพบคราบเลือดจำนวนหนึ่ง
ปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดจำนวนสองปลอก
ส่วนผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

คนแรกเป็นน้องสาวของแม่ยายของลูกเขยคนนี้

ชื่อว่านางนาตยาทัศน์ทองอายุสี่สิบแปดปี
ถูกยิงเข้าที่คอหนึ่งนัด
คนที่สองคือนางบังเอิญทองมีอายุห้าสิบสองปี
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดอาการสาหัส
ทั้งสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

เป็นอดีตลูกเขยของนางบังเอิญ

หรือชื่อจริงก็คือนายสมรักมั่นทัพอายุ สามสิบ ปี
อดีตลูกเขยของนางบังเอิญเนี่ย
เลิกรากับลูกสาวของนางบังเอิญ

แค้นไงแค้นที่ไม่มีใครเข้าข้าง

แล้วพยายามที่จะมาง้อขอคืนดีลูกของนางบังเอิญ
ไม่มีใครเขาอยากให้ไปคบหรอกถูกไหม

ทีนี้เมื่อวานตอนเย็นนะคะมาก่อนครั้งแรก
เอาปืนมายิงข่มขู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวสองนัด

ไม่นานค่ะย้อนกลับมาอีก

โดยที่นางบังเอิญแล้วก็นางนาตยา

เขากำลังช่วยกันเก็บของอยู่ที่ร้าน
นายเอ็มค่ะเดินเข้ามาเลยใช้อาวุธปืน
เจาะเข้าที่ศีรษะของนางบังเอิญแล้วก็ยิงเข้าไปหนึ่งนัด
จนกระทั่งนางบังเอิญล้มลง
จากนั้นหันกระบอกปืนไล่ยิงนางนาตยา

จนกระทั่งกระสุนไปเจาะที่คอนางนาตยาหนึ่งนัด
ส่วนนายเอ็มหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จหลบหนีไปค่ะ
ก่อนก่อเหตุไม่กี่ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
คนร้ายรายนี้ก็คือนายเอ็มนี่แหละค่ะ
มีการโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความบอกว่า
ผมเป็นคนดีแต่หลังจากนี้ผมจะเป็นคนร้าย
คืนนี้ต้องตายสองลาก่อนเพื่อนพี่น้องนะ
รอผมออกมานะไม่กี่ปีเนี่ยคุณผู้ชม
นี่คือโฉมหน้าของนายเอ็มอดีตลูกเขยของนางบังเอิญนะคะ
โอ้ใจร้ายมากโหดเยี่ยมมากค่ะ
ล่าสุดตำรวจสพหันคาได้มีการขอสารอนุมัติออกหมายจับนายเอ็ม

ข้อหาคือพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็มีการประสานขอกำลังตำรวจในทุกพื้นที่
ตามไล่ล่าจับกลุ่มนายเอ็มคนนี้
เพื่อไปดำเนินคดีตามกฎหมายคุณดูสิ

ส่วนหลานชายของนางบังเอิญนะคะ
บอกว่าตัวเขาเองอยู่ในเหตุการณ์ช่วงเย็น
ช่วงเย็นนายเอ็มมายิงปืนที่ร้านข่มขู่รอบแรกก่อน
นายเอ็มบอกว่า คือลักษณะตะโกนข่มขู่อะค่ะ
เขาก็เลยบอกกับนายเอ็มไปว่าทำอะไรเนี่ยเกรงใจกันบ้าง
เอ็มสวนกลับมาทันควันเลยบอกว่าเกรงใจอะไร

แต่หลานชายของนางบังเอิญไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง
ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เสียใจมากเพราะว่าหลานชายคนที่ถูกยิงเนี่ยบอกว่า
นายเอ็มกับอดีตภรรยาเนี่ยคู่นี้แยกกันมาแยกกันอยู่แล้ว

ทั้งที่ตัวเองก็มีเมียน้อยอยู่ทางปากใต้
ผู้หญิงเนี่ยก็คือลูกสาวของนางบังเอิญ

แต่นายเอ็มก็ไม่ยอมเลิกจนกระทั่งมาก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะ
เกรงใจอะไรนะเดี๋ยวเอา เอ็ม สิบหกมาอีก ครับ อืม

แต่คือว่าเราไม่เอกใจว่าไม่คิดว่ามันจะมา

ไอ้คนที่ ไม่ยอม ไม่ยอมเลิกกับผู้หญิง
ไม่ยอมมันงอแงมันไอ้ไอ้นี่

ชู้มีแฟนใหม่อะไรป่ะตัวผู้ชายอะ
ตัวผู้ชายเขามีเขามีเขามีเมีย
เขามีเมียเมียน้อยอยู่ที่ใต้
ก็แต่ก่อนก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ใต้ครับ

เขามีเมียน้อยหลายคนครับ

แต่ทางนี้คือจะเลิกแล้วไม่เอาแล้ว อ่าไม่เอาแล้ว
คือว่าทนแบบว่าไม่ไหวแล้วอะ
อ่านี่แหละค่ะคุณผู้ชมคำบอกเล่าของ
ญาติญาติของคนที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของนายเอ็มค่ะ
ก็อยากรู้แหละนะว่านิสัยใจคอจริงนายเอ็มเป็นคนแบบไหนกันแน่
ไปสอบถามเรื่องความเป็นอยู่อุปนิสัยใจคอ
เจ้าของร้านขายของชำเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่า
คืออยู่ที่นี่มานะคะเห็นนายเอ็มมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กจนโต
ก็ไม่คิดว่านายเอ็มจะทำแบบนี้นะ
ลักษณะคล้ายก็ผู้ชายนักเลงค่ะ
ต่อยตีแถวบ้านไม่เคยเห็นพูดจากับชาวบ้านดี
เอ็มเนี่ยชอบมาซื้อเหล้าแล้วก็เอาไปดื่ม
เรื่องที่ก่อเหตุนั้นอาจจะเกิดจากอาการใจร้อน
สมกับความเครียดด้วยก็เลยก่อเหตุด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ทีนี้ถามอีกหนึ่งคนเป็นช่างตัดผมในระแวกบ้านของเอ็ม
บอกว่าเอ็มมาตัดผมเที่ยวร้านบ่อย
ล่าสุดก็พาลูกชายมาตัดผมนะ
นิสัยดีพูดจาดีนิ่งไม่ก้าวร้าว

ก็เลยโทรไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
เฮ้ยคนที่เป็นข่าวที่ไปยิงแม่ยายเนี่ย

เขาบอกว่าแทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง
ว่านายเอ็มก่อเหตุแบบนี้จริงเหรอ?